ท่านผู้ชมครับเมื่อสี่ห้าเดือนก่อนเนี่ย
ที่มีนักร้องดังคือลำไยหายทองคำเพลงที่ดังเหลือเกินคือผู้สาวขาเลาะ
ค่ะอ่าเพลงเนี้ยลำไยหายทองคำร้องนะ
แต่ว่าอาร์มชุติมานักร้องนักแต่งเพลง วัยรุ่นสาวอีกคนหนึ่งในค่ายเนี่ย
เขาเป็นคนแต่งเอาไว้ใช่อ่าเขาก็ความจริงก็
เริ่มต้นขึ้นมาพร้อมกันนั่นแหละคู่นี้ค่ายหายทองคำก็โอ้โหนะฮะ
มีงงมีงานขึ้นมาแบบ เรียกว่าแทบไม่เว้นวัน ใช่ค่ะ
โชว์ตัวทุกวันอะเพลงเนี้ยดังมากจริง แต่ช่วงห้าเดือนที่แล้วเนี่ย
ชุติมาเนี่ยบอกว่าขอประกาศแยกตัวออกจากค่าย
ตั้งตัวเป็นอิสระค่ะเพราะผลประโยชน์ที่ได้รับ
ทำไมมันแตกต่างกันเหลือเกินระหว่างเธอกับนักร้องคนอื่นในค่าย
ซึ่งเธอบอกว่าเธอไม่อยากพลาดพิงถึงลำไยหายทองคำก็มีปัญหากัน
อืม จนที่สุดแล้วก็สามารถคุยเจรจาตกลงกันได้ด้วยดี
จับไม้จับมือนะครับต่อหน้าสื่อมวลชนเป็นศักดิ์ขีพยาน
แต่เวลาผ่านมาล่วงเลยมาเนี่ยครับท่านผู้ชมครับปรากฏว่า
เมื่อสองวันก่อนนายประจักษ์ชัยไหทองคำเจ้าของค่ายไหทองคำเล็คคอร์ดเนี่ยฮะ
ที่ยืนคู่อาร์มเนี่ยคนนี้ฮะจับไมค์เนี่ยมีหนวดเนี่ยนะ
ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวบอกว่าประกาศนักร้องดังไม่ทำตามข้อตกลง
ล่วงเลยมาสี่เดือนจากนี้ไปสัญญาแม่มีผลบังคับใช้ตามเดิม
รับงานไม่ผ่านค่ายออกทีวีรายการไหนถือว่าเป็นการทำละเมิด
มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ยี่สิบหกเมษายนสองห้าหกสอง อืมค่ะ
แล้วก็บอกว่าไม่ปฏิบัติตามบันทึกข้อตกลงที่เคยแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชน
ข้อตกลงเป็นโมคะสัญญาแม่กลับมามีผลบังคับใช้
จากนี้อาร์มชุติมายังติดสัญญาที่ค่ายหายทองคำขึ้นคอนเสิร์ตออกรายการทีวีไม่ผ่านค่าย
ถือว่าเป็นการละเมิดอืมคือตกลงกันไว้ตอนที่ทำสัญญาว่าอะ
ฉีกสัญญาออกจากค่ายได้ไม่มีอะไรติดมัดผูกยึดอะไรต่อกัน
จะไปรับงงรับงานเป็นอิสระอะไรก็ว่ากันไปแต่ อาร์มชุติมาจะต้องจัดสรรเวลาจัดคิวให้กับค่ายไหทองคำของในห้างประจักษ์ชัยเนี่ยเดือนละห้าวัน
ตกลงกันไว้ว่าเดี๋ยวจะจ่ายให้ค่าจ้างคิวละ สองหมื่นห้าพัน บาท แต่ในห้างประจักษ์ชัยบอกว่าเวลาผ่านมา สี่ห้า เดือน
อาร์มชุติมาไม่ทำตามสัญญาเลย ไม่เคยจัดคิวให้ค่ายหายทองคำเลย ไปรับงงรับงานส่วนตัวมีพงมีเพลง
แต่ไม่มาทำตามสัญญาที่เคยตกลงกันไว้ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวี
สัมภาษณ์ในห้างประจักรชัยเอาไว้นะครับเดี๋ยวท่านลองฟังดูนะฮะ ห้าคิวต่อเดือน วันนี้ให้มา ทีละสองคิวก็จะสะสมไปอีก ใช่ แต่ ณตอนนี้
เดือนหน้าเป็นสามก็จะเป็นกองอยู่เดือนหน้าเป็นแปด
พอเดือนหน้าต่อมาก็ยังได้อีกสองอีกเนี่ยความขี้เกียจจำคือมันล่ำไรมันมัน มันพูดง่ายคือมันมันเป็น เด็กเลี้ยงแกะไปเรื่อยๆแถไปเรื่อยเนี่ยมันก็
ทำให้สมาธิในการทำงานเราเสียเราก็เลยคิดว่า คือเราก็เหมือนกับว่าเราถอยกันคนละ
กล้าวแล้วมีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองรับรู้แล้วมี
สื่อมวลชนเป็นพยานแล้วก็น่าจะแค่ทำตามกติกาแค่นั้น
จะเอาแค่คะแนนสงสารอย่างเดียวคือพูดเนี่ยมันมันใส่ไข่เกินไป
สิ่งที่เรารู้สึกว่าน้องจะสนุกกับการปั้นคำมากเกินไปเนี่ย
คือหยุดปากอย่างนี้ไม่ได้ต้องหยุดด้วยข้อกฎหมายดีกว่าไหม
ต่อจากนี้ก็ต้องจ่ายคิวละสองหมื่นห้าจากสองหมื่นห้าเป็นห้าหมื่นแล้วก็เจ็ดหมื่น
ถ้าเอาเต็มวงคือราคาปัจจุบันน้องขายอยู่เจ็ดหมื่นแปดหมื่นต้องมาซื้อราคาปัจจุบัน
ลืมไปคิดว่าวันที่เขาประนีประนอมยุติสงบศึก
เพื่อที่จะให้เรื่องมันเดินไปอยู่ที่คิวละ
หมื่นห้าเราไม่ได้รังแก่นะครับเราเราถอยจนสุดกู่
เราแค่ปกป้องศักดิ์ศรีแล้วก็รักษากติกาของคนทำค่ายเทปครับ
ห้างประจักรชัยเนี่ยบอกว่าอาร์มชุติมาเนี่ยคือผัดคิวมั่ง
ขอขึ้นค่าตัวมั่งตกลงกันว่าจอนฉีกสัญญาให้
แต่ว่าต้องมาให้เดือนละห้าคิวเอาสองหมื่นห้าต่อคิวนะ
ทีนี้ทางฝั่งของอาร์มชุติมานะครับท่านผู้ชมครับ
ทางทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีก็พยายามติดต่อสอบถามไปนะ
คือเจ้าตัวเองเนี่ยก็ยังไม่ได้พูดอะไรมากมาย
นอกจากไปโพสต์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวสั้น
ที่บอกว่าจะให้ขอคิวคิวละห้าครั้งต่อเดือนเนี่ย
ขอมาวันเสาร์แบบขอวันเสาร์ทั้งเดือน
ซึ่งไอ้วันเสาร์ทั้งเดือนเนี่ย
อันนี้มันคือวันที่เธอก็ต้องไปรับงานส่วนตัวที่ออกมารับบ้าง
แต่ในห้างประจักรชัยยืนยันว่าไม่เป็นความจริงที่ผ่านมาคุยกันแล้วว่าขอห้าครั้งต่อเดือนก็ขอไป
วันศุกร์ก็มีวันเสาร์ก็มีนะไม่ไม่ได้ขอเหมาเสาทั้งเดือน
และนับจากนี้จะไม่มีการเจรจาอะไรต่อหน้ากันอีกทุกอย่างไปจบที่ศาลเท่านั้น
ยืนยันว่าพอละเมิดสัญญาไอ้สัญญาที่ทำกันไว้ก็เป็นการโมคะ
กลับไปใช้สัญญาเดิมที่เคยมีกับทางค่ายเอาไว้นะครับคาดว่าสัปดาห์หน้าทนายความของค่ายหายทองคำ
จะฟ้องร้องอาร์มชุติมา แต่ก็มีความคืบหน้าล่าสุดอยู่เหมือนกันว่า
ผู้ที่ใกล้ชิดอาร์มชุติมาบอกว่าเรื่องนี้ เป็นการเข้าใจผิดกัน
แล้วก็สามารถ ตกลงพูดคุยกันได้แล้วนะเป็นการเข้าใจผิดกันนิดนึง
เกี่ยวกับคิววันเสาร์เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วการฟ้องร้องคงไม่มี
เดี๋ยวคงจะได้พูดคุยแล้วก็ ทำความเข้าใจกันใหม่อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้
ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อนะฮะว่าจะเป็นยังไง แต่ก็เห็นบอกคุณอาร์มชุติมา
อาจจะมีปัญหาหลายเรื่องนอกจากเรื่องสัญญารายงานข่าวบอกว่า
ผู้จัดการส่วนตัวคนขับรถก็ทยอยลาออก
คือก่อนหน้านี้มีข่าวเรื่องพวกนี้มา แต่ว่า ใช่ว่าแบบเออ ทยอยลาออกบอกว่าเรื่องส่วนตัวอะไรแบบ
ไม่ได้ชี้แจงอะไรแต่ว่าอันนั้นก็เป็นเรื่องเรื่องธรรมดาในการดูแลคิวส่วนตัวไง
คือเขาก็เมาส์ว่าแบบเหมือนน้องเปลี่ยนไปอะไรแบบนี้ข่าวเมาส์อะ
แต่อันนี้มันเรื่องใหญ่ถ้ามีปัญหากับหายทองคำเรื่องแบบนี้
แบบที่เกิดขึ้นเนี่ยอันนี้ถือว่าเรื่องใหญ่ นะคะ